ส่วนเรื่องราวของทีมฟุตซอลการท่าเรือนะครับที่มีการยื่นอุทธรณ์โทษ
จากกรณีที่ถูกฝ่ายจัดการแข่งขันเนี่ยนะครับ

ใช่ในเกมลีกนะครับแล้วก็แฟนบอลเข้าไม่ได้

ผลการพิจารณาออกมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ

การยื่นอุทธรณ์เนี่ยทางคณะกรรมการนะครับ
ในฝ่ายพิจารณาอุทธรณมารยาทแล้วก็วินัยข้อประท้วง
ก็บอกออกมานะครับว่าถือว่าเป็นการกระทำผิดครั้งแรก
โดยทั้งสองทีมนะครับยังคงเล่นสนามกลาง
แต่ว่าจะเป็นสนามอินดอร์สเตดียมหัวหมากนะครับ
ซึ่งเป็นสนามที่มีมาตรฐานและความปลอดภัยสูง
รวมทั้งกองเชียร์ทั้งสองทีมสรุปคือเข้าชมการแข่งขันได้ตามปกตินะครับ
ซึ่งสโมสรฟุตซอลการท่าเรือยังอยู่ในฐานะเจ้าบ้านตามโปรแกรม
รวมถึงจะต้องคัดแฟนคลับให้อยู่ภายใต้การควบคุม
ต้องควบคุมดูแลแฟนบอลแฟนคลับที่จะเข้าไปเชียร์วันนั้นให้ดี
ใช่เพราะว่าถ้าเกิดว่ามีเหตุการณ์นะครับเกี่ยวกับเรื่องของความรุนแรงเกิดขึ้น

สโมสรการท่าเรือจะต้องรับผิดชอบทุกประการ
จากนี้ครับยังจะมีการนำแฟนคลับ ไปขอโทษสื่อที่มีการกระทบกระทั่งกันในเกมนัดสุดท้าย
เพื่อคลี่คลายปัญหาทั้งหมดด้วย

เพราะว่าเกมวันอาทิตย์นี้ที่อินดอร์สเตดียมหัวหมาก

ให้กับทีมแชมป์ฟุตซอลไทยลีกในฤดูการนี้นะคะ
รวมถึงมีพิธีปิดการแข่งขันอย่างเป็นทางการด้วย
ซึ่งในฤดูกาลหน้าปี สองพันสิบ
สมาคมกีฬาฟุตบอลก็ร่วมกับบริษัทฟุตซอลไทยลีกจำกัด
รวมถึงผู้สนับสนุนเขากำลังหารือกันอยู่ค่ะว่า
จะจัดทำถ้วยแชมป์ใบใหม่ในรูปแบบใหม่ขึ้นมาหรือเปล่า
ผมว่าจริงแล้วเหตุการณ์ที่เราทราบกันก็ไม่ได้รุนแรงอย่างที่
ที่คิดกันนะครับในภาพที่เราเห็นอยู่แล้ว
ดังนั้นเนี่ยก็ถือว่าให้เกียรติทางการท่าเรือแล้วก็ชมบุรีด้วย
ซึ่งเป็นสองทีมใหญ่เป็นเกมสำคัญหนึ่งเกมถึงแม้จะหมดลุ้นแชมป์
แต่ว่าเป็นเกมบิ๊กแมชที่แฟนควรจะได้ดูและที่สำคัญบรรยากาศ
บรรยากาศ มันมีการมอบถ้วยแชมป์อะไรด้วยถ้าไม่มีแฟนบอลเข้าไปเลยมันก็จะกร่อยนิดนึง
ถูกต้องก็ติดตามกันได้นะครับทางหน้าจอไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง
ถ่ายเท่าสดคู่นี้ให้ชมกันแต่เวลาสี่โมงเย็นนะครับโปรแกรมครับ
เดี๋ยวย้ำกันอีกครั้งนะครับยี่สิบสี่ธันวาคมนี้ก็เตะพร้อมกันทุกคู่สี่โมงเย็น
ค่ะเจ็ดคู่เลยนะคะอย่างที่พี่เจบอกไปไทยรัฐทีวีช่องสามสิบสองถ่ายทอดสดคู่บิ๊กแมช
ส่วนคู่ที่น่าสนใจเพราะว่าลุ้นหนีตกชั้น
อีกหนึ่งรายการนะครับก็เน้นย้ำกันแต่เนิ่นนะครับ
เพราะว่าเดี๋ยวเกมแรกก็จะเตะกันวันเสาร์ที่ยี่สิบสามธันวาคมนี้
เตะสองนัดเกมแรกยี่สิบสามธันวาคม
วันนี้เดินทางมาแล้วเมืองทองจะไปเยือนทางซาน่าขันวาจากเวียดนามก่อน
จากนั้นเกมที่สองนะครับเน้นย้ำเลยเมืองทองกลับมาเล่นที่สนามศุภชลาศัยนะครับเล่น ในบ้านของตัวเองในในนามตัวแทนทีมไทยแล้วกันวันที่หกมกราคมเวลา สิบเก้านาฬิกาไทยรัฐทีวีถ่ายทอดเกมที่สองนี่แหละครับย้ำนะครับหกมกราคม ค่ะ
ลา สิบเก้านาฬิกาครับ ก็เดี๋ยวลุ้นผลนัดแรกกันก่อน แล้วก็วัน หก มกรามาดูผ่านทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง